เมื่อวานนี้น้องมะลิไปทำอาหารคุณผู้ชมน่ารัก
น่าเอ็นดูนะคะส่วนจะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวติดตาม
แล้วก็อีกเรื่องราวหนึ่งก็คือการทำบุญครบรอบการจักรไปหกเดือนเต็ม

อันนี้ไม่สามจุกแล้วนะเป็นเปียเล็ก เปียเล็ก
คุณโบแวนด้าภรรยาของคุณปอทฤษฎีนะคะ
ออกมาเผยถึงเรื่องที่พาลูกสาวเดินทางกลับบ้านเกิด
ของสามีผู้ล่วงลับที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
เพื่อไปทำบุญครบรอบหกเดือนแห่งการจากไปของคุณปอ
แล้วก็ถือโอกาสนี้นะคะไปเยี่ยมชมบ้านสวน

ตามความฝันของคุณปอนั่นเอง

ที่คุณปอมักจะซื้อติดมือมาจากการไปเที่ยวนะ
คุณปอเขาชอบท่องเที่ยวตามต่างจังหวัดบ้างต่างประเทศบ้าง
แล้วก็ซื้อมาติดมือเอามาตกแต่งในบ้าน
หลังจากนี้ค่ะเธอบอกว่าจะพามะลิไปเที่ยวพักผ่อน

ค่ะ ก็ในบ้านก็จะมีของทุกอย่างที่เป็นของพี่ปอหมดเลยอะค่ะ
ของใช้ที่พี่ปอเวลาไปเที่ยวไหน
เขาจะซื้อกลับมาก็จะอยู่ตกแต่งทั้งบ้านหมดเลย

มะลิก็วิ่งค่ะวิ่งตลอด
คือเขาได้มีโอกาสไปกับพี่ปอมาแล้ว
สามครั้ง ได้นอนไหมฮะ
นอนที่ที่ไร่ยังไม่ได้นอนแต่ไปนอนที่บุรีบ้านที่บุรี
แล้วมีแผนว่าจะได้ไปพักไปอะไรยังไงบ้างไหมคะ

เพราะว่าคุณปู่ก็เตรียมห้องนอนให้อะไรแล้วที่
ว่าคุณปู่นี่ติดบ้าน
ติดมากแทบไม่ได้อยู่บ้านที่บุรีรำเลยไปอยู่ไล่หมด
คุณย่าก็จะเตรียมเสบียงไปให้ทุกเช้าอะไรอย่างนี้
แล้วคุณปู่ก็จะแบบยกเสบียงไปแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ไล่เลย
สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตพี่ปอคือครอบครัวของพี่ปอ
คุณพ่อคุณแม่เป็นบุคคลที่พี่ปอรักมากที่สุด
เพราะฉะนั้นถึงนะวันนี้ไม่มีพี่ปอก็จะบอกคุณพ่อคุณแม่ตลอดว่า
ความรักเรายังคงเหมือนเดิมแล้วก็มันจะมากขึ้นไปเรื่อย
ส่วนด้านผลงานบันเทิงนะคะวงการบันเทิงคุณโบบอกว่าก็ยังไม่พร้อมนะ
มีคนติดต่อให้เธอไปเล่นหนังแต่เธอเพิ่งปฏิเสธไป

เอาไว้ก่อนแล้วกันนะคะแล้วก็รู้สึกเสียดายแหละที่พลาดโอกาสในครั้งนี้
แต่ว่าหากว่าในอนาคตมีคนติดต่อเข้ามาอีก
ประกอบกับอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมพัฒนาการของเธออะไรดีขึ้นแล้ว

บทก็ได้อยู่แต่ว่าพอมาหนังพอเราเป็นแบบเหมือนกับตัวยืนตัวเด่นขึ้นมาอย่างนี้
เราก็วิตกกังวลว่าจะไปฉุดดาราท่านอื่น แบบเสียเวลาคนอื่น
เสียดายไหมก็เสียดายโอกาสดีค่ะแต่ว่าพอมานั่งประเมินตัวเองแล้วความสามารถคงไม่ถึง
แล้วคือจะเล่นเล่นหนังคืออยู่ไปเล่นมันก็คงไม่ได้มันก็คงมีต้องไปเรียนนู่นเรียนนี่อะไรอย่างนี้
เวลาก็ไม่ค่อยมีก็เลยปฏิเสธไปก่อนถ้ามีงานเข้ามาแล้วมีเวลาก็อยากลองนะคะ